วันนี้เช้ามาจริงมันมีเกิดเรื่องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะครับ
เพราะว่ามีข่าวบอกว่า โอ้โหต้องเป็นอัจฉริยะ
เป็นราชาหมอลำลูกทุ่งคนดังที่สุดของประเทศนี้
พรศักดิ์ส่องแสงเราสูญเสียเขาด้วยอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะ
คุณผู้ชมครับ คือคนที่อายุสัก ยี่สิบ สามสิบ ขึ้นมาเนี่ย
ต้องรู้จักสาวจันกั้งโกบฮะ วันนี้เราสูญเสียเขาไปแล้วนะครับ
ทุ่มเมื่อคืนวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับพรศักดิ์ส่องแสง
หรือว่านายบุญเสาประจันตเซนอายุหกสิบเอ็ดปีครับ
พี่พงศักดิ์ตื่นนอนมาเข้าห้องน้ำครับแล้วเกิดล้มฟุบหมดสติในห้องน้ำ
เมียกับลูกนะครับก็นะฮะพาไปโรงพยาบาลไปปั๊มหัวใจครับ
แล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูที่อยู่ห่างไปประมาณสักสิบกิโลเมตร
แพทย์ก็ปั๊มหัวใจพยายามอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าไม่สามารถจะยื้อชีวิตของพี่พรศักดิ์เอาไว้ได้
ลูกชายลูกสาวเนี่ยไปรับร่างของพรศักดิ์จากโรงพยาบาลหนองบัวลำพูนะครับ
กลับมาทำพิธีที่บ้านเลขที่สองสามหกเนี่ยฮะ
นี่คือบ้านที่คุณพรศักดิ์อยู่ในปัจจุบันนี้
ที่ตะบนบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
โดยนางจุลาวันประจันตเสนนะครับ
ภรรยาของพรศักดิ์อยู่ในอาการโศกเศร้า
มีพระราชวชิระธาดาเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ

ซึ่งคุณพรศักดิ์ก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน

วันนี้ตลอดทั้งวันครับครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับ
ช่วยกันเตรียมสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายพรศักดิ์
แล้วก็มาให้กำลังใจนางจุลาวันนะครับ

ทั้งหมดยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะครับ
คือคุณพรศักดิ์ต้องบอกว่าจากไปอย่างกระทันหันมาก

โดยมีอสมบ้านขามมาตรวจโควิดเข้มเลย
ใครมาก็ต้องคัดกรองเพราะว่าที่ตะบนบ้านขามเนี่ย
ยังเป็นคลัสเตอร์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

นางศิวพรฉั่วสวัสดิ์ท่านผู้ว่าราชการ
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับส่งพวงหลีดมาเคารพศพ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายพรศักดิ์ส่องแสง
และนางสรัญญาสุวรรณพรมท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรม
จังหวัดหนองบัวลำพูและรองนายกอบจหนองบัวลำพู
พร้อมคณะนะครับก็นำพวงหลีดมาเคารพศพ
และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวด้วย

เคียงบ่าเคียงไหล่กันมากับพรศักดิ์สองแสง
เพราะว่าเขาเป็นหมอแคนประจำตัว
เป็นหมอแคนประจำตัวคุณพรศักดิ์ฉะนั้นนะครับ

ตั้งแต่ก่อตั้งคณะหมอลำแชมป์อีสานนะ

แล้วก็เล่าบอกว่ารู้สึกเสียใจนะ
เพราะว่าทำงานกันมากว่าสามสิบปีครับ

ไม่คิดว่าเหตุการณ์ในวันนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ
ตั้งแต่รู้ข่าวนอนไม่หลับเลย

นะครับภรรยาของพี่พรศักดิ์เนี่ยบอกว่า
พรศักดิ์สองแสงเป็นลูกชายคนเล็กนะฮะ

อยากให้ลูกชายคนเล็กเนี่ยคือนายพีรศักดิ์ประจันตเสนอายุสิบเก้าปีเนี่ย
ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬา

แต่ปรากฏว่าน้องพีรศักดิ์เนี่ยชอบเตะบอล

อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็คือ
ยังร้องเพลงกับพ่อได้ไม่เต็มที่เลย
แต่พ่อเนี่ยมาด่วนจากไปซะก่อนครับ

อยากให้ลูกชายเป็นนักร้องคือน้ำน้ำ
พอเตี้ย ใช่ค่ะ กำลังกำลัง ติดใช่หน่อย อ๋อ สืบ อยากให้ลูกไส้สืบทอด เพลงคือพอ
นางจุลาวันบอกต่อด้วยนะครับว่า
กำหนดการชาปนกิจศพของนายพรศักดิ์ส่องแสงนะครับ
ก็อยู่ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้แหละครับ

ตะบนบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
และจะมีพิธีชาปนกิจนะครับ
ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมซึ่งเป็นวันจันทร์
ที่วัดป่าศรีสว่างหรือว่าบ้านขามนี่แหละครับ

จะรวมญาติตั้งประสาทพึ่งที่บ้านเจ้าภาพ
วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับทำบุญตักบาทที่บ้านเจ้าภาพ

ทางภรรยาของพี่พรศักดิ์สองแสงก็บอกว่า
น่าจะเป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับหัวใจแล้วครับ
ที่พี่พรศักดิ์ก็เป็นมานานแล้วครับ
คือต้องบอกว่าเป็นตำนานหมอลำจริงนะครับ
ลำนี่คือเป็นศิลปะวัฒนธรรมทางดนตรี

คือเด็กรุ่นยี่สิบสามสิบเนี่ยบางทีเอ๊ะไม่แน่ใจว่าพี่เขาหน้าตาเป็นยังไง
แต่ถ้าได้ยินชื่อพรศักดิ์สองแสงเนี่ยคุ้นหู
หรือบางคนถ้าไม่คุ้นชื่อทำนองเพลงขึ้น
หรือว่าเนื้อเพลงบางท่อนขึ้นมาเนี่ยหลายคนจำได้
อาจจะแบบเอ๊ะเพลงนี้เคยเห็นแบบคนที่บ้านร้อง
คุณพ่อคุณแม่ร้องหรือว่าคนในครอบครัวร้องนะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสูญเสียอีกหนึ่งตำนานหมอลำไทยนะคะ
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวนะคะไปที่งานศพของคุณพรศักดิ์

ก็นี่ค่ะมีนักร้องศิลปินหลายคนเลยไปร่วมแสดงความอาลัยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกับคุณปียชาติคงถิ่น

ครับ ครับคุณณัฐพงศ์คุณรัชพรครับ
การจากไปของคุณพรศักดิ์สองแสง
ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าสร้างความตกใจให้กับบรรดาแฟนเพลงเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะว่าจากไปอย่างกระทันหัน
ซึ่งล่าสุดวันนี้ทางครอบครัวเองก็ได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
บรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกในวันนี้นะครับ
ก็มีผู้คนมากมายนะครับทั้งคนที่รู้จักนะครับ
คนที่ร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ส่องแสงหรือคุณบุญเสาประจันตเซน
ศิลปินลูกทุ่งอีสานชื่อดังคนนี้นะครับ
ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็จัดอย่างเรียบง่าย
ตามประเพณีของชาวอีสาน
ที่บ้านพักในตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ซึ่งทางครอบครัวคุณพรศักดิ์ก็บอกว่านะครับยากจะทำใจกับการสูญเสียครั้งนี้นะครับ
เพราะที่ผ่านมาคุณพรศักดิ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาโดยตลอดครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับคุณพรศักดิ์ก็มีอาการช็อกนะครับ
แม้ว่าจะเรียกให้ลูกชายนะครับมาช่วย
เพื่อนบ้านซึ่งเป็นพยาบาลนะครับก็พยายามมาปั๊มหัวใจแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าระหว่างนำส่งนั้นชีพจรก็อ่อนลงเรื่อยนะครับ
พอถึงมือหมอก็พยายามยื้อชีวิตนะครับปั๊มหัวใจกว่าครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วก็มีการฉีดยากระตุ้นประมาณสิบเข็มแต่ก็ไม่ดีขึ้นครับ
กระทั่งจากไปอย่างสงบในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้นะครับคุณพรศักดิ์เองก็มีประวัติเข้ารับการรักษาด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ
เมื่อสักประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คุณพรศักดิ์ส่องแสงนะครับ
เคยมีอาการช็อกนะครับตอนที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตร้องเพลงที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่ครั้งนั้นก็สามารถช่วยไว้ได้ทันนะครับแล้วก็มีการกินยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ยาละลายไขมันมาโดยตลอดครับ
และครั้งที่สองนะครับก็ได้มีอาการกำเริบอีกครั้งขณะที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตร้องเพลงที่ประเทศอังกฤษครับ

กัดฟันสู้ ลูกเรียกพ่อก็

ประจำตัวเหมือนเหมือนที่คุณหมอว่านะคะแต่ว่า
คุณพ่อก็ดูแลตัวเองดีมามาตลอด
ก็ก่อนหน้านี้คือ ในช่วงวันสองวันนี้คุณพ่อ
ใช้ชีวิตปกติไม่ไม่ได้มีอาการ

และก็มีการกินยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ยาละลายขายมันมาเลยตลอดครับ

เพราะว่าเราก็คุณพ่อไม่ได้ป่วยหรือ

เรายัง
เรายังคุยกันเล่นกัน

แล้วก็วันเกิดวันที่สองที่จะถึงนี้

ก็ไม่ได้ให้ โดยคนที่ใกล้

ลาที่รู้จักกันมาก็เป็นคนเป็นกันเองมากนะครับ
และชอบใช้ชีวิตติดดินตามวิถีชีวิตของ
ลูกอีสานและช่วยเหลือผู้คนมาโดยตลอดครับ
ลูกบอกว่ายังมีอีกหลายมุมนะครับที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น
เช่นคุณพลศักดิ์เองนะครับเป็นคนรักแมวครับ
โดยได้เลี้ยงแมวพันธุ์ไทยที่หลง

ผู้อายุประมาณหนึ่งปีครับโดยจะนอนด้วยกันทุกคืนนะครับ
และที่ผ่านมาคุณพรศักดิ์เองนะครับก็ได้ทำหน้าที่หัว
ครอบครัวเป็นอย่างดีและทำหน้าที่ศิลปินอย่าง
เต็มที่ลูกสาวของคุณพรศักดิ์บอกว่าแม้คุณพ่อ
จะจากไปนะครับแต่คำว่าตำนาน
หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรก็จะยังอยู่ในใจของ
ลูกและแฟนเพลงตลอดไปครับ
คนในบ้านว่า พ่อน่ะเป็น
สามีที่ดีของแม่เป็นพ่อ
ที่ดีของลูกแล้วก็เป็นนักร้องที่ดี
มีคุณภาพ ทุกอย่างในชีวิต

หมดเพอร์เฟคทุกอย่าง เรา

ก็ให้คุณพ่อไปสบายไม่ต้อง

ที่ทั้งสามีทั้งพ่อทั้งนัก
ร้องก็คือแกทำไม่มีที่ติ
แล้วค่ะก็เลย

สัญญาณอะไรแต่ก็พยายามคิด

เป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำที่ถือว่าขับ

สี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่นำเอาทำนองลำเต้ยซึ่ง
เป็นท่วงทำนองอีสานพื้นบ้านมาผสมผสานกับ
แนวเพลงลูกทุ่งได้อย่างลงตัวนะครับ จนเป็นที่รัก
และเป็นที่รู้จักในระดับสากล แล้วก็หล่อเลี้ยง
อีสานที่ไปสู้งานในต่างแดนมาในยุคสมัยหนึ่งนะครับ
จนมีผลงานและแฟนคลับมากมายและเคยเผยไว้
นะครับว่าอยากให้นำเพลงนะครับมาเปิด
และก็มีการกินยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ยาละลายขายมันมาเลยตลอดครับ
และก็มีการกินยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ยาละลายขายมันมาเลยตลอดครับ
ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่หลายคนน่าจะ
คุ้นหูนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่น
ที่เคยได้สัมผัสนะครับเพลงอัล
ชุดแรกๆนะครับแม้แต่ตัวผมเองนะครับต้องยอมรับ
ว่าคุ้นชินกับเพลงนี้นะครับตั้งแต่
รุ่นพ่อมาจนถึงรุ่นตัวเองนะครับ
แล้วก็เพื่อเป็นการคารวะอาลัยนะครับ

จะคิดสงสารไม่อยาก
จะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่ง
ซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืม
กายสาวจันเชยชม หมดสิ้น
ความสาวแล้วเขาก็ไปล่อ

เขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ลา
ยามเข้าป่า นี้นั่น

และก็มีการกินยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ยาละลายขายมันมาเลยตลอดครับ

ถ้าเขากินแล้วแม่นเซลนี้
คนหวังดีคอยเตือนคอยห้าม

ว่าคุณปียชาติเนี่ยเป็นแฟนคลับ

เพลงนี้ให้เพื่อเป็นการไว้อาลัยด้วย

คุณปิยชาติร้องเนี่ยนะครับโอ้โหคุณผู้

ถ้าท่อนนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยทุกคน
ลุกจากเก้าอี้นะครับแล้วก็ร้องรำ

ความยิ่งใหญ่ของราชาหมอลำลูกทุ่ง
นะครับคุณพรศักดิ์สองแสงร่วมงานกับคน
ดังทั้งนั้นนะครับคือยุคนั้นเนี่ยใคร
เนี่ยต้องเชิญคุณพรศักดิ์เนี่ย

ร์ตธงชัยดังแค่ไหนของประ

พรศักดิ์เนี่ยนะครับมาร่วมร้องเพลง
ร่วมฟิเจอร์ริ่งด้วยแบบนี้และวันนี้ครับ
พี่เบิร์ดทงชัยนะฮะทันทีที่พี่
ร์ตทราบนะครับพี่เบิร์ตอัดคลิปแสดงความ
เสียใจอย่างสุดซึ้งโดยบอกว่าขอบคุณที่ได้ร่วมงาน
แล้วก็ทำให้เรียนรู้ว่าทำยังไงให้คน
มีความสุข พี่เบิร์ตบอกด้วยว่าขอให้ผลระ
พาคุณพรศักดิ์ไปอยู่ในที่ที่มีความสุข
ตลอดไปครับ

บุญที่คุณพรศักดิ์ส่องแสงได้ทำไว้นะครับ

ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะครับ เราเริ่มต้นด้วยเบอร์
หนึ่งของประเทศไทยไปแล้วสำหรับการแสดงความ
เสียใจกับการจากไปของคุณพร

ว่าวันนี้นะครับใครแสดงความเสียใจบ้าง

ครับมาไว้อะไรให้ไอ้หนุ่ม

แสงครับพี่ปูพงศิษฐ์ครับพี่ปู
พงศิษย์โพสต์ภาพขณะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันบอก
ว่าเสียดายหลายผู้ยิ่งใหญ่ในเพลงหมอลำลูก
ทุ่งอีสานฮักนับถือกันมาเนิ่นนาน
และก็มีการกินยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ยาละลายขายมันมาเลยตลอดครับ

ความคารวะปูพงศิษย์คัมภีร์ครับ
ต่อด้วยนางหงาคาราวานครับ
หรือว่าสุรชัยจันทิมาธรนะฮะโพสต์

เท่รูปนี้แล้วก็เขียนข้อความอะไรบอกว่า
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรบอกด้วยว่าไปดีนะ
ค่อยมักเจ้าหลายพรคือน้าหงายเนี่ย
เรียกคุณพรศักดิ์ว่าพรสั้นแบบนี้นะ
ไม้พิรมพรครับเขียนข้อความบอกว่า
ว่าขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัว
ประจันตเสนด้วยครับ ไผ่พง
ธรไผ่พงศธรบอกว่าอาลัย
อาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงตำนานเพลงดัง
สาวจันกั้งกบหนุ่มนานคร
พนมออนซอนอีสาน
และเพลงที่หลายคนชื่นชอบถูกใจสุภาพบุรุษ
เกินมีเมียเด็กเพลงนี้

ศรีมาครับโพสต์อะไรนะครับบอกว่า
ว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว

ไว้แท้อ้ายคือมามาทิ้งกัน
แล้วก็จากกันไปแล้วนะนะฮะขอให้ดวงวิญญาณเนี่ย

อ้ายสิอยู่ในใจเสมอนะครับ
ส่วนคุณจินตราภูลาภดังไหมครับทุกคนที่ผม

คุณจินตรามาขอแสดงความอาลัย
พ่อพรศักดิ์ส่องแสงอยู่ในความทรงจำของคน
ลูกทุ่งตลอดไปขณะที่หญิงลีศรีจุมพลนะครับ
โพสต์ไว้อาลัยนะครับแล้วก็ร้องเพลง
จากใจให้คุณอาพรศักดิ์ส่องแสงหญิงลีบอก
ทีมข่าวบอกว่าจริงช็อกมากเลยนะแล้ว
ลงที่เธอแต่งเนี่ยเธอตั้งใจจะแต่งไว้ร้องให้กับ

อาพรศักดิ์ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะครับ
ก็เลยแต่งเนื้อเพลงใหม่เลยแล้วก็
ร้องทั้งน้ำตาแบบนี้เลยครับ

อะไรก็ไม่คืน

ดี ยังไม่หมดครับ

ฉายออกไปเนื่องจากสถานสถาน

ธนสุนทรที่เล่นเป็นภรรยาของคุณพรศักดิ์ในหนัง
สุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตเปิดใจกับ

ช็อกที่สุดคุณรัชพรนะฮะเพราะ

นะฮะบอกคุณพ่อพรศักดิ์เป็นคนที่

เพราะว่าคือนับถือเหมือน

ตกใจใจหายไม่อยากจะ
ชื่อสองวันก่อนนะฝันว่าฟันบนซี่ที่๓

นอน

ฝนเห็นพ่อมาตั้งแต่น้อย

ขอให้พ่อพักผ่อนนอนหลับให้สบาย

ลอดไป
ต้องบอกว่าเป็นศิลปินดาราจากทั่วทุกวงการจริง
คุณผู้ชมคำว่าตำนานเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่ายนะคะ
คุณพรศักดิ์สองแสงเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นหมอลำที่เป็นตำนานหนึ่งหน้าในประวัติศาสตร์หมอลำไทย
ก็ว่าได้แถมไม่ได้โด่งดังแค่ที่เมืองไทยอย่างเดียวไปไกลถึงเมืองนอกด้วยนะคะ
คุณพรศักดิ์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกเลย
เพราะเป็นคนที่สามารถทำให้เพลงหมอลำเข้าไปอยู่ในเทคได้
คือต้องบอกก่อนว่าผับสมัยนี้ยุคก่อนเขาเรียกกันว่าเป็นเทคใช่ไหมคะใช่ครับ
เป็นคนที่เอาหมอลำเข้าเทคได้คือต้องบอกแบบนี้ค่ะ
หมอลำส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะร้องเป็นเรียกกันว่าเป็นธรรมนองแบบลำล่องนะคะ
ก็คือร้องกับแคนตัวเดียวแต่พอมายุคของคุณพรศักดิ์เนี่ย
เขามีการปรับเปลี่ยนมีการเหมือนกับเปลี่ยนแปลงมันปรับเปลี่ยนมัน
เป็นการลำแบบลำแพนลำเพลินแล้วก็ลำเต้ย
มันจะมีความต่างกันตรงที่ว่าลักษณะทำนองเนี่ยมันจะโจ๊ะหน่อย
มันจะสนุกหน่อยเป็นการเล่าเรื่องราวนะคะ
ซึ่งพอเอามาผสมผสานกันแบบนี้เนี่ย
เพลงที่เห็นผลที่สุดแล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
ที่ว่าเทคผับต้องเอาไปเปิด
จังหวะที่พีคของแต่ละคืนเนี่ยนะครับ

แล้วก็ร้องเพลงนี้กันอย่างพร้อมเพลียงกันเลยแหละ

ไปทุกภาคทั่วประเทศไทยเลยจริง

ยังเป็นหมอลำคนแรกที่เดินสายโชว์ตัวต่างประเทศด้วย

เขาบอกแม้แต่เมืองเล็กที่แทบไม่มีคนรู้จัก
ยังมีป้ายของพรศักดิ์สองแสงติดอยู่ด้วยซ้ำ
เรียกได้ว่าเป็นการกลุยทางให้กับนักร้องหมอลำนะคะ

ให้ทั่วโลกเขาได้รู้จักสไตล์เพลง

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนิทกับคุณพรศักดิ์สองแสงมาก

ถ้าไม่มีผู้ชายที่ชื่อพรศักดิ์ส่องแสงคนนี้เนี่ยนะ
ฝรั่งบางค่าคงจะไม่รู้จักเพลงหมอลำแน่

ถ้าบ้านเราก็ประมาณแถวในตำบลใดตำบลหนึ่ง

ไปถึงแล้วไปเห็นป้ายพรศักดิ์อยู่

แกเหมือนกับแค่ปูทางไว้ให้เรา
ปูทางถ้าต่างประเทศนะ
พรศักดิ์ส่องแสงคือคนที่ปูทางให้กับศิลปินนักร้องหลายๆคนเลย
นอกจากจะเป็นตำนานแล้วคุณพรศักดิ์ส่งแสงยังเป็นปรากฏการณ์ด้วยนะคะ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเวทีใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่

มีพี่เบิร์ดทงชัยก็มีพรศักดิ์สองแสงอยู่คู่กันแบบนี้เลยค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่เขาเรียกว่าเป็นการประชันซูเปอร์สตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ
คนสองคม หนึ่ง พฤษภาคม สองพัน

คือมันเป็นการรวมระหว่างคนที่ชอบเพลงสตริง กับเพลงหมอลำกับเพลงลูกทุ่งมาอยู่ด้วยกันอา ค่ะ
คุณอรัชพรลองคิดว่าคนมันจะมหาศาลและมีความสนุกสนุกสนานแค่ไหน
แต่ว่าเนี่ยค่ะเป็นปรากฏการณ์จริง
ยังไม่พอนะคะอันนี้ที่เป็นคอนเสิร์ตสองคนสองคมเนี่ยจัดที่สนามกีฬาเวโลโดมหัวหมากนะคะ
นอกจากนี้ก็มีพี่ปูพงศิษยคัมภีร์นางหงาคารวานหรือว่าคุณสุรชัยจันจิมาธรเนี่ย
ก็เคยไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันกับคุณพองศักดิ์สองแสงที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ระดับความดังของคุณพรศักดิ์สองแสงเนี่ยเขาบอกว่าเพลงของวงนกแลค่ะ
ถึงกับต้องเอาชื่อของพรศักดิ์กับเบิร์ดธงชัยอะไปใส่ในเพลงคอนเสิร์ตคนจน เป็นท่อนที่เขาร้องว่าข้างบ้าน
เขามีคอนเสิร์ตเขาว่ามีเบิร์ตกับพรศักดิ์ปะทะกัน คุณคุณเคยฟังเพลงนี้ คุณร้องให้ดิฉันฟัง ทันทัน

จริงและอีกหนึ่งเรื่องที่ลืมไม่ได้
ฉายายทุกคนเรียกกันก็คือไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร
ฉายานี้เนี่ยครูคำหอมเป็นคนตั้งให้นะคะ
แล้วก็บอกว่าพรศักดิ์สองแสงคือหมอลำคนแรกเลย
ที่เปิดเผยแบบชัดเจนว่าผมไปศักดิ์มาเพื่อความเท่
คือใช้คำว่าเป็นการเปิดทั้งโลกเปิดมิติ
และแหวกขนบหมอลำยุคนั้นโดยสิ้นเชิงนะคะ

คือเอกลักษณ์สำคัญของพรศักดิ์สองแสงด้วย
เพราะตัวจริงต้องมีลายศักดิ์นะคะ
สมกับฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร

ด้วยความที่เขาเป็นคนมีเลือดศิลปินเข้มข้นมากนะคะ
ใช้ชีวิตในเกษียณวัยเกษียณที่บ้านเกิด
แต่เวลาว่างคุณพรศักดิ์สองแสงเนี่ย
ก็ยังลุกขึ้นมาไลฟ์สดร้องเพลงสร้างความสุขให้กับแฟนนะ
ถ้าใครที่ติดตามเป็นแฟนเพจของแฟนเพจพรศักดิ์สองแสง

แกอยากไลฟ์เพราะว่าคิดถึงแฟนเพลง

ต้องเรียกว่าจะเป็นการไลฟ์ครั้งสุดท้ายกันหน่อยนะคะ
กลาง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจ จังมาไป สิคันอาสารับคนเก่าเสาจากอ้ายอ้ายที่พ่อเจ้า อยากเว่าอยากเว่าอยากเว่าให้เธอเศร้า แม่นบ่ คงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำ หัวใจช้ำ หัวใจช้ำ
ที่เห็นข้างนี่คือหลานชายนะคะเนี่ย
ไลฟ์ร้องเพลงกับหลานชายอยู่ชั่วโมงกว่า
น่ารักมากเลยอะ
ก็แม้ว่าพลังเสียงก็อาจจะนะฮะเหนื่อยไปบ้าง
เพราะว่าคุณพงศักดิ์ก็หกสิบเอ็ดแล้วนะครับ
ก็ยังมีเสน่ห์ฟังแล้วก็

คือจังหวะมันได้อะนะคะ ใช่คุณผู้ชมครับ
มาดูประวัติของคุณพรศักดิ์สองแสงนะครับ
ชื่อจริงว่าบุญเสาประจันตเสนนะครับ
ท่านเกิดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามที่จังหวัดขอนแก่น
เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ
เป็นลูกคนที่สองจากพี่น้องหกคน
ภูมิลำเนาของท่านอยู่ที่บ้านหนองย่าลังกา
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับ
ในวัยเด็กเนี่ยช่วยพ่อแม่ทำนานะครับจากนั้นเข้ารับราชการทหารครับ
แล้วก็ชีวิตพลิกผันนะครับมาเป็นหมอลำชื่อดัง
เส้นทางสายลูกทุ่งนะครับเริ่มจากพรศักดิ์สองแสง
มีใจรักแล้วอยากจะเป็นศิลปิน
เลยตั้งวงดนตรีชื่อแชมป์อีสานก่อนเลยนะฮะ
มีเทปครับ สมัยนี้ยังรู้จักกันไหมฮะเทปครับ
ดิฉันยังทันเทปนะคะ ยังทันค่ะ ยังทันนะ อ่าเทปชุดแรกในปี สองพันห้าร้
ชื่อว่าเสือสำนึกบาป
แล้วก็ออกเพลงลำเพลินชุดแรกอัลบั้มซาหลงบ้างนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังจากนั้นก็มีผลงานต่อเนื่องประมาณ สี่สิบ ชุดนะครับ
มีชื่อเสียงสูงสุดในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ
จากเพลงเต้ยสาวจันกั้งโกบนะครับเพลงนี้ดังมากฮะโอ้
คือร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองต่อให้ร้องไม่ได้ก็ขยับตามได้
เพราะว่าใครก็ฟังที่ไหนก็เปิด
พรศักดิ์สองแสงขึ้นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์
ประชันกับเบิร์ดทงชัยแม็กอินไตเมื่อวันแรงงานครับ

และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินสายทัวร์ต่างประเทศ นะครับ
ชื่อของพรศักดิ์สองแสงกลับมาดังเปรี้ยงปร่างอีกครั้งนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากเพลงมีเมียเด็กต้องมันตัวเช็คร่างกายเนี่ยฮะ
โอ้โหเป็นเพลงที่แม่สุภาพบุรุษนะครับ
ที่อายุเยอะหน่อยจะชอบร้องเพลงนี้เป็นคาราโอเกะ
ฮิตมากครับนะฮะนี่ฮะอย่างที่ผมร้องเพลงท่อนนั้นไปแล้วครับ
พอร้องไปก็จะยิ้มเขินกันไปนะฮะมีคนแซวไปด้วย
ทำให้เด็กรุ่นใหม่เอาเพลงของคุณอาพรศักดิ์สองแสง
มาดูชีวิตครอบครัวของพรศักดิ์สองแสงครับ
แต่งงานกับนางจุลาวันประจันตเซน

แล้วก็ลูกชายคนสุดท้องน้องอัดอายุสิบแปดปี
ที่มีแววว่าจะเดินตามรอยคุณพ่อนะครับ

แล้วก็ใช้ชีวิตติดดินอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้ว
กลับบ้านเลี้ยงไก่เลี้ยงแมวทอดแหหาปลานะครับ

แต่ที่สำคัญคือไม่เคยทิ้งน้องในวงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับ
หลังจากนั้นก็นะฮะพอเริ่มอายุมากขึ้น
ก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญเป็นประจำครับ
ส่วนเรื่องของอาการป่วยของคุณพรศักดิ์นั้นนะครับ
มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจครับ
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าคุณพ่อเคยน็อกมาแล้วสองครั้งนะ
ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ
แล้วก็สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
อีกครั้งเนี่ย เมื่อเจ็ดปีก่อนที่ประเทศอังกฤษนะ
นะครับจนต้องบินกลับมารักษาตัวโดยด่วนนะครับที่เมืองไทย
หลังจากนั้นก็พยายามฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้นได้ตามลำดับตามลำดับ
แต่สุดท้ายท่านก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมเวลา สองทุ่มสี่สิบนาที
ผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายก็คือภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อยฮะ
ของตลกดังหม่ำมกจกนะฮะเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
แสดงกับคุณโตโนภาคินนะฮะแล้วก็ครูเต้ยอภิวัฒน์ด้วย
แล้วก็ดาราอีกมากมาย ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าส้มปลาน้อยนั้นนะฮะจะได้เข้าโรงเมื่อไหร่
เพราะว่าขยับเลื่อนออกไปจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เชื่อว่าคนที่รักคุณพรศักดิ์ส่องแสงจะไปดูหนังเรื่องนี้กันครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณพรศักดิ์สองแสงอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณ